คุณผู้ชมครับท่ามกลางสภาพของคลื่นลมทางการเมืองที่สงบแบบนี้นิ่งแบบนี้
กำลังเดินหน้าเข้าสู่รถแมพของรัฐบาลที่วางเอาไว้
แต่ว่ายังคงมีเรื่องท้าทายที่รอให้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพิสูจน์กันอยู่
บางเรื่องควบคุมได้บางเรื่องก็ควบคุมไม่ได้ครับ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ บ้านเมืองของเราก็ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้ว
จากนี้ไปเราจะเดินหน้าไปข้างหน้าอะไร
มันมีอะไรที่จะเป็นตัวแปรที่มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้มั้งไหม
สิ่งที่เปลี่ยนนะเปลี่ยนไปแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นอีกหลายๆองค์คาพยพ

ก็คงจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง

เราจะได้เดินหน้าไปได้ด้วยดี

องคาพยพหนึ่งที่เราควรจะต้องพูดถึงก็ก็คือรัฐบาล
รัฐบาล ตอนหลังๆมันรู้สึกไอ้เรื่องงานเรื่องอะไรมันเหนื่อยๆอะ เออมันน่าน่าน่าเป็นห่วง อืม

เราว่ามันก็น่าอยู่ที่ วง วงการบริหารของรัฐบาลเนี่ย
เพราะว่าผลงานต่างๆแล้วรู้สึก ไม่ค่อย
มันไม่ค่อยเดินหน้าด้วยความหนักแน่นเหมือนระยะ เริ่มเริ่ม
อันนี้อันนี้มันผมเราว่าที่สำคัญก็คือ ท่านนายกประยุทธ์เนี่ย
ก็จะต้องไปคิดละในฐานะผู้นำประเทศ
ว่ามัน เอ๊ะ มัน มันมีปัญหาอะไร มันมีอุปสรรคอะไร
แล้วทำไมงานมันถึงไม่เดินอย่างที่ควรจะเป็นนะ
คล้ายว่ามันยังไม่ค่อยรวมเป็นน้ำหนึ่งอันเดียว
เหมือนเหมือนท่านนายกสปีดอยู่คนเดียว
แต่ว่าในโดยรวมมัน
แต่ละกระทรวงหรืออะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยเดินหน้านะเท่าที่ควร
แล้วก็มันนายกน่าจะรู้ตัวท่านนะนะ
ถึงขนาดว่าจะต้องเดินเดินสายไปทุกกระทรวงเลย
แทนที่รัฐมนตรีต้องมารายงานนายก

มันก็มีการถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็มันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้ว

เพียงแต่ว่าต้องมีการตัดสินใจ
แล้วก็ กล้า มากกว่าที่ผ่านมานะ
คือค่าเปลี่ยนค่าปรับปรุง
แล้วก็เพื่อทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
มิฉะนั้น ท่านนายกทำคนเดียวนะ
อำนาจมีเต็มมือขนาดนี้ยังได้แค่นี้
แล้วหลังจากนี้ที่จะนับถอยหลังไปสู่การเลือกตั้งแล้วคะพี่โมดคะ
ครับคือตอนนี้เนี่ยนะฮะ
เราก็ต้องถือว่า ท่านนายกเนี่ยนะฮะเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็อยู่ในเป็นต้องถือว่าเป็นนายก ของสองแผ่นดินแล้วนะฮะ
เป็นรัฐบาลของสองแผ่นดินคอสชนี่ก็มาสองแผ่นดินแล้วนะครับ
เข้ามา ในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับ
มาถึงวันนี้เนี่ยการ เขาเรียกว่าการ ผลัดเปลี่ยนเนี่ยนะครับมันก็เดินหน้าไปเดินหน้าไป
ทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องเดินหน้าไป
วันนี้เราจะเห็นท่านนายกออกไปตรวจที่โน่นที่นี่
เยี่ยมเยียนประชาชน ตรวจกระทรวงอะไรต่างๆนี่ดู
พยายามที่จะทำให้มีความเคลื่อนไหวมี active มากขึ้นอะไรมากขึ้น
มีแนวทางที่จะเสนอให้ เรียกว่าออกกำลังกายบ้างอะไร
มันคือยังไงก็ต้องออกมาฟิตเปี้ยมาให้เห็น

เขาก็เรียกว่าเนี่ย ทุกอย่างเนี่ย มันกำลังก้าวผ่าน
ก้าวผ่านก็คือทุกอย่างเดินไปสู่รถแมพ
กติกาตามทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่การจะไปสู่รถแบบการไปสู่การเลือกตั้งนั้นเนี่ย
มันจะมีตัวแปรอะไรสำคัญอะไร

ตอนนี้เนี่ย ก็มี ก็มองกันหลายแง่หลายมุมหลาย ด้านกันเนี่ย
แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่ามันจะเป็นอะไรได้
แต่ทุกอย่างก็ต้องเดินไปจุดสู่จุดนั้น
กฎหมายต่างกฎหมายลูกก็เดินหน้าต่อไปนะครับ
ตอนนี้เนี่ยก็คงจะ ก็คงจะถูกวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นมากขึ้น
เพราะมันเรื่องของใกล้ตัวและสำหรับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ

การที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับ
ทำตามรถแมพให้บรรลุผล
คืนความสุขที่แท้จริงให้กับประชาชนที่รอเวลามา

อีกช่วงต่อไปเนี่ย ยิ่งเวลามันเหลือน้อยเนี่ย
ตัวแปรที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือประชาชนคนใช้สิทธิ์คนเลือกตั้งเนี่ย ค่ะ
ข้าราชการข้าราชการเขาก็มองดูนะฮะ
ว่านายกเนี่ยรัฐบาลเนี่ยนายกเนี่ยจะอยู่ต่อไหม
ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจน ยังแทงกักเหมือนก็จะอยู่ต่อเดี๋ยวไม่อยู่ต่อเดี๋ยวอะไร
คอลโมนี่จะปรับไหมนี่ก็คือทุกอย่างไม่แน่หมด
คาดการณ์เองก็เอ๊ะถ้าไม่แน่เนี่ยคนใหม่จะมาใครนะฮะ อ่า
ประชาชนเองบอกเอ๊ะถ้า นายกไม่อยู่ต่อเนี่ยถ้ามีเลือกตั้งใครจะมาเป็นรัฐบาล
มันก็เลยทำให้สิ่งที่คิดว่า
รัฐบาลนี้จะสามารถทำอะไรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย
กับไอ้ตัวแปรต่างๆเหล่านี้เนี่ย

สำคัญที่เป็นปัญหาใหญ่ที่จะทำให้

ปราบผู้มีอิทธิพลสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
ครับ ภารกิจของรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ต้องเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินต่อไป
ผมอยากจะย้อนไปถึงเรื่องราวถึงภารกิจของรัฐบาล ค่ะ
ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้นำ ในการ ขับเคลื่อนต่อไปเนี่ยนะครับ
มีสามภารกิจสำคัญ
คือหลังจากเราผ่านความทุกโศกอย่างใหญ่หลวง
จากการ สูญสิ้น องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
แล้วก็มีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินสืบราชสันตติวงศ์ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ
ส่งขึ้นครองราชผ่านทุกอย่างไปด้วยความเรียบร้อยแล้ว
ภารกิจของรัฐบาลเนี่ยมีอยู่สามประการใหญ่ๆ
ประการที่หนึ่งก็คือการเตรียมการไปจนถึงการถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ของพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
อย่างสมพระเกียรติยศนั่นเป็นภารกิจสำคัญอันแรก
ที่ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะต้องทำให้ดีที่สุด
ภารกิจที่สองก็คือสิ่งที่ประกาศไว้กับประชาชน
ทูลเกล้าถวายรัฐธรรมนูญแล้วรัฐธรรมนูญใจใหม่จะออกมา
จะต้องมีการเลือกตั้งตามกระบวนการประชาธิปไตย
ทั้งสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างดีที่สุด
แต่เหนืออื่นใดสิ่งที่สาม ก็คือ เป็นหน้าที่ของรัฐบาล
ที่จะต้องดูแลทุกสุขของประชาชนณปัจจุบัน
ที่กำลังลำบากนอกจากความเสียใจแล้วยังลำบากยากแค้น
แสนสาหัสด้วยภาวะเศรษฐกิจ ด้วยเรื่องราวด้วยภาวะทางสังคมค่ะ
ที่ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน
จะต้องไปเผชิญหน้ากับผู้ที่ใช้อิทธิพล
ต้องไปเผชิญหน้ากับสิ่งต่าง
อย่างที่ได้ถามถึงว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย
ที่จะปราบปรามอิทธิพลต่างๆนะครับจัดระเบียบสังคม
เรื่องรวมทั้งเรื่องปลีกย่อยทั้งเรื่องลอตเตอรี่ทั้งเรื่องรถตู้ทั้งเรื่อง
อะไรทุกอย่างที่ประกาศว่าจะทำเนี่ย
ตอนนี้พลเอกประยุทธ์จะต้องทุ่มเท แรงกายและแรงใจ
ในการกวดขันดูแลผู้รับผิดชอบนะครับ
รวมถึงปัญหาสังคมอย่างปัญหาธรรมกาย
ปัญหาอื่นที่คาราคาซังอยู่
ตอนนี้เนี่ยปัญหารุมเร้าเข้ามามากมาย
แต่เชื่อนะครับว่าไม่เกินความสามารถของรัฐบาล
ที่มีฐานค่อนข้างมั่นคง
ในแง่ ศรัทธาของผู้คนในแผ่นดินตอนนี้
ที่ว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยแก้ปัญหาทุกอย่าง

เพื่อเมื่อถึงเวลาเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับ
รัฐบาลใหม่มาจะได้ไม่ต้องทิ้งภาระ ทิ้งปัญหา

และที่สำคัญที่สุดคือแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประชาชนเนี่ย

ที่อยากให้ทบทวนก็คือว่า
มันติดขัดตรงไหน นะครับ อืม
ในตัวนายกประยุทธ์เนี่ยไม่มีใครข้องใจหรอก
ท่านเหนื่อยนะฮะท่านเต็มที่

แต่ว่า อย่าลืมนะครับ
ใน ขั้วอำนาจของท่าน
ที่ท่านมารับผิดชอบการเปลี่ยนผ่านประเทศตรงนี้เนี่ย

คนโตคนกลางคนเล็ก ไอ้ระบบความเกรงใจ มันมี
ผมว่าตรงนี้สองปีครึ่งเนี่ยนายกประยุทธ์รู้
แต่ว่าไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากวัฒนธรรมไทย

ไว้ใจนะครับแต่ความเกรงใจเนี่ย
มันมันทะลุไปไม่ได้ถึงความไว้ใจ
สังเกตจากการปรับคอรมอเนี่ย
จริงแล้ว น่าจะถึงเวลา
มันเลยเวลาแล้วด้วยแต่ว่าเรามีเหตุการณ์นะครับ
มีสถานการณ์ซึ่ง ต้องชะลอการปรับครม.ไว้ก่อน
ตอนนี้การจะปรับคอรมอลยังไงต้องเกิดขึ้นแน่

คนที่นายกประยุทธ์เกรงใจนั่นแหละ นะ
ผมไม่ฝากนายกประยุทธ์หรอก
ถึงเวลาที่ท่านจะต้องทบทวนว่า
ผลประโยชน์ของประเทศเป็นตัวตั้ง
หรือว่าจะยึดมั่นถือมั่นกับสถานะของตัวเองอยู่อย่างนี้
ถ้าไม่งั้นเนี่ยยกเครื่องคอรมอลไม่ได้
นะครับการขับเคลื่อนนโยบาย การติดตามงานไปถึงการปฏิบัตินโยบายเนี่ย
มันไม่ทะลุไปถึง ช่วยเหลือประชาชน ได้ถึงสุดเส้นทาง
เมื่อแก้ลงไปทะลุไม่ถึงฐานรากเนี่ย ก็ต้องใช้วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ควักงบประมาณ ไปแจกอย่างที่กำลังทำอยู่
ซึ่งมันจะสร้างนิสัยที่เสียหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้
ส่วนการกระตุ้นใช้งบประมาณเหมือนกัน กระตุ้นเฉพาะหน้าเฉพาะกิจเนี่ย ชอบช่วยชาติ
นะฮะหรือว่าเอาเงินลงไปกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายเนี่ย
มันสร้างนิสัยที่ว่าใช้จ่ายโดยไม่คำนึงถึงว่า
แต่ว่าในระยะยาวมันจะเกิดผลอะไรขึ้นเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยมันจะยั่งยืนหรือไม่ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงหรือไม่
ก็ไม่ต้องคำนึงถึงเอาแค่รอดไปวันหนึ่งก่อน
ที่ผ่านมาสองปีครึ่งมันเป็นอย่างนี้
จริงแล้วในความตั้งใจที่เข้ามาเนี่ย
มันไม่ใช่เข้ามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจะมาวางรากฐาน
มีเสียงมาจากฝั่งรัฐบาลอย่างหนึ่งเหมือนกัน
บอกแหมถ้าเป็นมาเป็นเขาสิ

ตอนนี้ไม่มีเงินที่จะไปกระตุ้นอะไรมากมาย

เรียกว่าก็รัฐบาลนี้เองก็พยายามที่ใช้เงินเนี่ยนะครับ
เรียกว่าไม่ได้ใช้ทุ่มเทออกมาแบบรัฐบาลเก่าๆที่เรียกว่างัดขึ้นมาที่อัดกันเข้าไปเป็นเป็นแสนแสนล้าน
นี่ก็ช่วงนี้ปัญหาเรื่องคนยากคนจนก็ ออกมาช่วยในส่วนหนึ่งเรื่องประกันราคาข้าวก็ช่วยกันส่วนหนึ่ง เรื่อง ค่ะ
เรื่องภาษีเรื่องการซื้อของให้มีเงินหมุนเวียนก็ เรียกว่า หยอดเข้าไปนั่นเข้าไป
เรียกว่าไม่ได้ทุ่มเข้าไปแบบว่าเต็มแบบว่าจนล้นอะไรเนี่ยนะครับ
แต่กันทุกทุกอย่างเนี่ยก็มีเป้าหมายนะครับ
เพื่อที่จะให้ เงินนี่มันสะพัดหมุนเวียนนะครับ
คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจเนี่ยของรัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ก็ต้องยอมรับเนี่ยนะในสังคมเองก็ยอมรับยอมรับกันมาโดยตลอดนะ
ไม่ว่ารัฐบาลไหนรัฐบาลไหนที่ผ่านมาว่า

ระดับครูระดับโปรเลยเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เรียนมาทำแต่ก็วางแผนทำ
ทฤษฎีต่างที่วางออกมาเนี่ย

รัฐบาลเก่าที่ผ่านมา
มากมายนะก็ออกมาอาจจะรูปแบบคล้ายๆใกล้เคียงกันอะไรกัน
ก็เป้าหมายคือจุดเดียวกันก็คือ
เรียกว่าสร้างประชาชนให้มีเงินใช้มีเงินหมุนเวียน
ประเทศเรียกว่าทั้งได้ขายของได้

พยายามให้ครบวงจรให้มันเคลื่อนไหว

มันในสภาวะบางทีคนก็ยัง
เรียกว่าปอดยังไม่อยากจะใช้เงินบ้างอะไรบ้าง
หรืออาจจะใช้ไปผิดที่ผิดทางอะไรอย่างนี้นะครับ
คือมันอาจจะออกมาในด้านการ ประชาสัมพันธ์

มันอาจจะไม่ชัดเจนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น
เรียกว่าเป็นจุดเป้าหมายเหมือนกัน
นำทางนำร่องเดียวกันอะไรเดียวกันเนี่ยนะครับ ส่วนรัฐมนตรีกระทรวงอื่นๆเนี่ย
มันก็ต้องมีทั้งดีและไม่ดีอะไรเนี่ยหลายคนเนี่ยนะครับ
การการสับเปลี่ยน ปรับคอรมอหรืออะไรต่าง ๆ เนี่ย
ผมว่าถ้าจะปรับจะเปลี่ยนคอรมอเนี่ยไม่เรื่อง

งานถึงไม่สะดุดแต่เดินช้านะฮะ

ระยะเวลาเหลือแค่ปีกว่าปีเนี่ยนะครับ
มันไม่ได้ว่าโอ้โหมันสั้นแล้ว

ผมว่าเหลืออีกสองเดือนสามเดือนเขายังปรับกันเลย

ผมว่านายกทุกอย่างอยู่ที่ท่านนายก
ว่าท่านเนี่ยจะตัดสินใจไหม

คือเงื่อนไขต่างที่เราจะต้องแก้มันมีตัวแปร
ทุกองคาพยพทั้งการเมืองทั้งบริหารทั้งปัญหาสังคมอะไรก็แล้วแต่
แต่นี่ตัวแปรใหม่ๆเนี่ยนะฮะเราก็ยังไม่ชินกัน
ตัวแปรปกติไม่ค่อยเท่าไหร่ตัวแปรภายในตัวแปรภายนอก
แต่ตัวแปรที่เหนือความคาดหมายตัวแปรที่ไม่ปกติเนี่ย
มันเป็นอุปสรรคต่อการตัดสินใจ เสี่ยงอะไรบางอย่าง

ไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวแปรที่คาดไม่ถึงอะไรหรือไม่
อืม นะครับ
ใครจะไปเสี่ยงเหนื่อยเมื่อมัน
ไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวปรายได้ขั้นไปถึงอะไรหรือไม่
มันเป็นอุปสรรคต่อการตัดสินใจเสี่ยงอะไรบางอย่าง